ทั้งเรื่องไปลงทุนเป็นสกุลเงินดิจิทัล ช่วงนี้ช่วงนี้ฮิตบิตคอย
ถูกต้องทั้งเรื่องของการไปหลอกลวงเป็นบุคคลอื่นก็คือแก๊งสแกมเมอร์
หลอกให้ผู้หญิงเชื่อแล้วก็จะโอนเงินอย่างนั้นอย่างนี้ไปให้

ตำรวจภูทรภาคห้าก็แถลงผลการจับกลุ่มในคดีต่างๆมูลค่าความเสียหายมากกว่าแปดล้านบาทนะครับ
คดีแรกไปเริ่มดูกันก่อนกับคดีนี้ตำรวจภูธรภาคห้าพร้อมด้วยตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
ไปตรวจสอบบ้านหลังนี้อยู่ที่บ้านหมี่ลบบุรีครับ
พอเข้าไปนะไปค้นในบ้านนะคุณผู้ชมก็ไปตรวจยึดได้นะครับ
อุปกรณ์ต่างเนี่ยคอมพิวเตอร์ต่างเนี่ยนะฮะแล้วก็ขยายผลต่อไปอีกหลังหนึ่ง

ก็ไปยึดคอมพิวเตอร์ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ไปจับกลุ่มนาย
นายชัธวัฒน์เนี่ยนะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดเชียงใหม่
ในข้อหานำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอม
ไม่ว่าจะเป็นทั้งหมดหรือบางส่วนก็ตามหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ
โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่นหรือประชาชนและช่อกงทรัพย์โดยแสดงตัวเป็นคนอื่น
เพราะอะไรนายฉัดธวัฒน์เนี่ยเขาแอบอ้างว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทลงทุนสกุลเงินดิจิทัลบริษัทหนึ่ง
ซึ่งจริงแล้วบริษัทนี้เขามีตัวตนอย่างถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วแต่ว่านายคนนี้ไปแอบอ้างว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่จากบริษัทนั้น
แล้วไปชวนคนนั้นคนนี้ให้หลอกมาลงทุนนะฮะหลอกให้ผู้เสียหายส่งรหัสผ่านทางบัญชีอิเล็กทรอนิกส์
แล้วเข้าไปโอนเงินของผู้เสียหายออกจากบัญชีของผู้เสียหายไป
ซึ่งมีผู้เสียหายหลายคนมูลค่าในคดีนี้ก็ประมาณสักสองล้านกว่าบาทนะฮะ
ดูให้ดีว่าเป็นบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้องในทางด้านของตลาดหลักทรัพย์หรือไม่
เพราะจะมีคนแอบอ้างเยอะนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งคดีอันนี้โอ้โหมันเกิดขึ้นมาต่อเนื่องยาวนานกับโรแมนสแกรม
สาวผู้หญิงอายุต่างระวังให้ดี
แบบนี้อย่าไปคิดว่าใครจะเอาเงินมาให้คุณฟรีง่าย

ถูกต้องแต่เขาส่งเงินมาเป็นร้อยล้านดอลลาร์ส่งของให้แต่คุณต้องโอนเงินค่าส่งให้เขาก่อน
แล้วโปรแกรมโปรไฟล์เนี่ยหน้าตาดีทั้งนั้นเลยส่วนใหญ่ที่เข้ามาพูดคุยมา
แล้วล่าสุดตำรวจไปจับกลุ่มได้คดีนี้มูลค่าความเสียหายกว่าหกล้านเจ็ดแสนบาท
ไปจับกลุ่มในจรสันออสแมนอายุสามสิบห้าปีสัญชาติซูดานใต้
ทีนี้เนี่ยเขาโดนข้อหาคนต่างด้าวแล้วก็อยู่ในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต
ช่อกงทรัพย์สินโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น
คือเขาจะเอารูปคนคนไทยนี่แหละไปตั้งเป็นโปรไฟล์ปลอมขึ้นมา
แล้วก็ทักไปหาผู้หญิงคนนั้นคนนี้คุยกันให้หลงเชื่อให้รักคือหลอกจีบกัน
แล้วก็ออกอุบายว่าเดี๋ยวส่งของมาให้ส่งเงินมาให้แต่เฮ้ยของมันติดอยู่สุรกากร
คุณต้องโอนเงินมาให้ผมก่อนสี่ห้าหมื่นแล้วคุณจะได้เงินเป็นร้อยล้านดอลลาร์นั้นไป
ก็มีผู้หญิงบางส่วนหลงเชื่อแล้วก็โอนไปให้เขา
ทั้งเรื่องของช่อกงทั้งเรื่องของการแสดงเป็นบุคคลอื่น
ของกลางน้ำยาเช็ดเงินเขาทำเป็นเงินดำนะฮะ
แล้วก็ธนบัตรดอลลาร์สหรัฐหนึ่งร้อยดอลลาร์รวมทั้งหมดสามพันหกร้อยสามสิบสี่ฉบับ
แล้วก็ไปขยายผลจับกลุ่มนางสาวอภัสราชูสุวรรณอายุ ยี่สิบห้า ปี
ร่วมก่อเหตุเป็นขบวนการเดียวกันก็คือเป็นหญิงคนไทยคนนี้
เพราะว่าตรวจสอบไปเนี่ยมันมีหัวหน้าแก๊งชื่อว่าในคริสต์
นายคริสเนี่ยอยู่กัมพูชานายจรสันเนี่ยอยู่ในไทย
นายจรสันเนี่ยจะทำหน้าที่เรื่องของการทำเป็นเงินดำ
แต่ส่งรูปเงินดำนี้ไปให้ผู้หญิงที่เป็นเหยื่อ
แล้วก็บอกว่าคุณต้องเอาไปล้างแล้วคุณจะได้เงินมหาศาลแบบนี้
คุณต้องส่งเงินมาก่อนนะฮะส่วนอภัสราเนี่ยเป็นคนไทย
รับหน้าที่ไปกดเงินที่ผู้หญิงที่เป็นเหยื่อเนี่ยโอนไปให้
แล้วก็กดเงินแล้วก็ไปแบ่งกันโอนต่อให้ในคิส
โอนต่อให้ทางด้านของนายจรสัน
อีกหลายคนและจากกวาดล้างจับกลุ่มต่อไป
อ่านข่าวนี้แล้วผมแบบดีใจมากที่จับกลุ่มขบวนการนี้ได้

เพราะมีคนส่งมาเขาโอนเงินเขาบอกว่าเขาโอนมาให้ผม

แต่เอารูปเราไปตั้งเป็นโปรไฟล์เราก็เสียหายไป
ลายเป็นว่าคนที่ถูกใช้รูปไปแอบอ้างก็มี
คนที่ถูกหลอกอีกรอบหนึ่งก็มี